คุณเวย์ประกาศลาออกจากวงไปแล้วคนหนึ่งนะคะ
ล่าสุดพี่ใหญ่อย่างขันเงินเนื้อนวลค่ะ

เกิดมาจากความผิดพลาดของเขาเองทั้งหมดค่ะ
แต่เรื่องรายละเอียดนั้นขอเก็บเอาไว้เป็นเรื่องภายใน
เพราะว่าสมาชิกวงนี้เขาถือว่าเป็นครอบครัวนะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเขาเลยไม่อยากจะพูดมาก
ก่อนจะขอโทษแฟนและเพื่อนทุกคนค่ะ
โดยเฉพาะอีกสองสมาชิกก็คือเวย์แล้วก็เดย์
ขอให้ยกโทษให้ตนกับความผิดพลาดที่เขาก่อขึ้นด้วยนะคะ
อันนี้ก็ออกมาขอโทษขอโพยกันแบบว่าเป็นทางการ

ทำไมไทเทเนียมอยู่มาตั้งสิบปีแล้ว

เออนะคะ อืมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะ
เชื่อว่าสมาชิกทุกคนเจ็บปวดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแหละ
แต่ว่ารายละเอียดก็อย่างที่เขาบอกแหละไม่อยากจะลงเนาะ
เพราะว่าทุกคนยังเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ